งั้นคุณอยู่เฉยดิฉันจะพาคุณไปกินต่อนะคะ
ร้านนี้เนี่ยอยู่ที่เชียงราย

เขาแจกฟรีให้กับคุณแม่ตั้งคัน
เอาไปกินบำรุงตัวเอง

นี่แหละร้านน้ำเต้าหู้ใจดีร้านนี้นะคะ

ชื่อว่าร้านน้ำเต้าหู้น้ำเหม๋ย
ปกติแต่ละวันเนี่ยก็มีลูกค้า

แต่ความพิเศษก็อยู่ที่การติดป้ายข้อความ
เชิญชวนให้ลูกค้าที่เป็นผู้หญิงตั้งคัน

มารับน้ำเต้าหู้ฟรีวันละหนึ่งถุง

เก้าเดือนนะคุณสบายนะจ๊ะ
เจ้าของร้านน้ำเต้าหู้เหม๋ยบอกว่า
แจกให้กับคนท้องฟรีนั้นก็เพราะว่า
ภรรยาดื่มน้ำเต้าหู้ทุกวันในช่วงที่ตั้งท้อง
พอคลอดลูกออกมาก็พบว่าลูกเนี่ย
มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงดี
เราอยากจะให้คนท้องได้รับประทาน

พอดีแฟนผมก็ทานเต้าหู้ตั้งแต่อยู่ในท้องแล้ว

แล้วก็ลูกค้าทุกคนที่มาทานก็ ลูกออกมาทุกคนแข็งแรง
ผมก็เลยสนับสนุนอยากให้ทุกคนที่ตั้งคันได้ทานเต้าหู้ครับผม
เราขึ้นป้ายนี้ผลตอบรับเป็นยังไงบ้างครับ
ก็มีคนมาใช้บริการตลอดครับผม
อืมเรียกว่า ก็มันดีไงน้ำเต้าหู้เนี่ยมีโปรตีน

เจ้าของร้านเขาบอกว่าก็จะแจกน้ำเต้าหู้ให้คนท้องไปเรื่อย

ถ้าหากเด็กเปิดเทอมสิ
เปิดแล้วนะ เปิดแล้ว ครับเปิดแล้วครับ
เด็กมาซื้อไปโรงเรียนทางร้านก็จะจัดโปรโมชั่น
ซื้อสี่ถุงแถมหนึ่งถุงด้วยค่ะ
ส่วนใครอยากจะไปซื้อนะคะตีตัวไปเชียงรายเลยนะจ๊ะ

ขายตั้งแต่ห้าโมงเย็นจนถึงสี่ทุ่มเป็นประจำทุกวันเลยค่ะ ครับ
ขณะที่ลูกค้าที่มาซื้อน้ำเต้าหู้ก็บอกเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าร้านนี้บริการดี
ประทับใจก็พากันถ่ายรูปลงโซเชียลชื่นชมเจ้าของร้าน
พูดง่ายว่าเรื่องแบบนี้มันดีต่อใจนะจ๊ะ
และก็ยังเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างดีของสังคมในการ

อะไรเล็กน้อยช่วยเหลือกันได้แบ่งปันกันได้ก็ให้กันไป
เช้าอย่างนี้นี่ดีนะทานปลาท่องโกน้ำเต้าหู้ร้อน

คุณก็เป่าก่อนสิ
มันอุ่นอยู่นะแล้วค่อยทานกันไปน่าอิจฉาคนเชียงรายจริงเลย
ก็เนี่ยมีคุณผู้ชมส่งมาน่ารักจังเลยแจกฟรีคนท้องด้วยนะคะ